ความเคลื่อนไหวการเมืองไทยช่วงการเลือกตั้งในวันนี้หน่อยนะฮะ

เดี๋ยวสัปดาห์หน้านี่เริ่มรับสมัครกันแล้วนะ

สสเขตสามถึงเจ็ดเมษายน

เปิดรับสมัครพร้อมกับยื่นแคนดิเดตนายกได้พักละสาม

วันนี้พักไทยสร้างไทยมีการประชุมใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
และที่ประชุมพักไทยสร้างไทยนี่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรค
มีมตินะฮะจะส่งชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามชื่อด้วยกันนะครับ
หนึ่งก็คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพักนะครับ
อีกคนนึงก็คือนายสุพันธ์มงคลสุธี และอีกคนนึงคือนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีนะครับ
ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคแต่วันนี้นาวากาตรีสิทธา ลาออกจากเลขาธิการพรรค
เพื่อจะได้มีเวลาในการไปช่วยผู้สมัครหาเสียง
แล้วที่ประชุมก็มีมติในการแต่งตั้งนายถากรตันทศิษย์อดีตเลขาธิการกสทช.
เป็นเลขาธิการพักไทยสร้างไทยขึ้นมาแทนนะฮะ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าสสเขตสี่ร้อยเขตเนี่ย
ตั้งใจจะส่งครบทั้งสี่ร้อยเขตแต่ติดขัดปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องพื้นที่ต่าง
เลยน่าจะส่ง ได้สัก สามร้อย เจ็ดสิบกว่าเขตนะครับ ส่วนบัญชี รายชื่อ เรียง ลำดับ กันอยู่เจ็ด ปีนี้ ในชีวิต ความเป็นอยู่ของ พวกเราดีขึ้นและเหลือเศรษฐกิจ ดีขึ้น อีกแล้ว
วันนี้ผมคุยกับหญิงสุดารัตน์ ที่เปิดปากกับภาคภูมิบอกบัญชีรายชื่อจะส่งหนึ่งร้อยเลยนะ ค่ะ
นโยบายพรรคต่างๆเดี๋ยวท่านฟังเพิ่มเติมหลังจบไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับ
แต่ทางคุณหญิงสุดารัฐบอกว่าอยากจะเป็นพรรคที่เข้ามาสลายขั้วการเมืองสองขั้ว
พรรคชาติพัฒนากล้า วันนี้เปิดตัว สามสิบสาม ว่าที่ผู้สมัครสสกทม
พร้อมกับชูสโลแกนกล้าไฟ นี่คุณสุวัสดิ์ลิปตาพันลบกับคุณกรณ์จติกาวนิชนี่เห็นไหมฮะ
นี่ ชกโชว์เลยสวมนวมนะฮะขึ้นเวที นี่คุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีนะฮะ
แกนนำพรรคนะครับ คือพรรค ชาติพัฒนากล้าเนี่ยบอกกล้าไฟคือกล้าสู้กับทุกปัญหาของคนกรุงเทพ
ทั้งปัญหาของแพงค่าไฟหรือระบบสินเชื่อยกเลิกแบ็คลิสต์บูโรและจะแก้ภาระหนี้สินให้ด้วย
แรกครับ พลังงานต้องถูก หมัดที่สองครับ อัดไปเลยครับ ภาษีต้องไปทำกว่านี้
เราพร้อมชนกับทุกปัญหาของพี่น้องประชาชน ด้วยผู้สมัครครบทีม สามสิบสาม เขต ชาติพัฒนากล้าครับ
แล้วใครขึ้นชกกับคุณกรเนี่ยนะหัวหน้า
ช่วงชกยาวเหลือเกิน ดูสิฮะ เอาดูอีกเวทีหนึ่งนะครับ
วันนี้พักเพื่อไทยนะครับเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
นะฮะนี่คุณสุชาติตันเจริญเพิ่งกลับมาเข้าพัก
ขวามือนั้นคุณจตุรนฉายแสง นี่อดีตส ค่ะ
วันนี้ขึ้นเวทีปราศัยที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัด
มามานั่งกำกับหรือว่าอะไรบ้างคะ นี่เห็นไหม คุณ
สุชาติบอกนี่ลูกชายลูกบังเกิดเกล้า น้องชายคุณมดดำก็จะลงสสเขตสามฉะเชิงเทรานะครับ
วันนี้คุณแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับ
ปราศัยผ่านระบบ video conference มานะครับเนื่องจากช่วงนี้ก็ใกล้คลอดเต็มที แล้ว นะฮะ ท้องแก่ แล้วค่ะ
บอกว่าได้ส่งพี่ชายคือคุณพานทองแท้ชินวัตรมาร่วมเวทีปราศัยที่ฉะเชิงเซาแทนนะครับ
ส่วนคุณสุชาตินะครับวันนี้กล่าวปราศัยนะครับ บอกว่าหากรอบนี้พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะ
ไม่ขอเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรนะ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยรู้สึกเบื่อเหลือเกินที่สภาล่มตลอด
เป็นนายกภาษาอะไรเป็นรัฐบาลภาษาอะไรปล่อยสภาล่มตลอด
หาความรับผิดชอบไม่มีเลย ไม่เคยมียุคไหนสมัยไหน
ที่มันไล่ซื้อผู้แทนเข้าข้อกันจริงสามสิบห้าสิบล้านแล้วเป็น ซื้อกันแบบโจงครึ่ม
วันนั้นในสภาผมจำได้มีการพูดบอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายก
มีการแจกเงินชั้นสาม คนละหลายล้านบาทเพราะต้องการยกมือให้ไว้วางใจ
การเมืองมันเลวร้ายที่สุดในยุคนี้ยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ข่าวสารการเมืองจากนี้ไปเข้มข้นมากขึ้นทุกวันแน่นะฮะ ใช่
ยิ่งเดี๋ยวลงสมัครกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อย รู้แคนดิเดตนายกไปถึงวันเลือกตั้ง
แล้วก็การผนึกกำลังของเราสามสื่อนะฮะ
เราลุยนำเสนอเนื้อหาเลือกตั้งแบบจัดเต็มทุกช่องทางนะครับ
ข้นแน่นอนแปลกใหม่ด้วยนะครับ
เรารู้ใจคนไทยมากที่สุดยกทัพทีมงานนำเสนอข่าวที่เข้มข้น
และแน่นอนครับขวามือสุดบนจอภาพของท่านผู้ชม
คุณจอมขวัญจะมาเปิดศึกเข้มข้นสี่เวทีดีเบตนะฮะ
เดินสายดีเบตเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศที่หลายคนรอคอย
รอติดตามได้เลย วันไหนเมื่อไหร่อย่างไรเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
รายการสัมภาษณ์แคนดิเดตคนสำคัญและการเมืองวงเล่า
เลือกตั้ง หกหก วิดีโอพอดแคสต์
ไฮไลท์สำคัญคือวันเลือกตั้ง
เราจะมีรายการพิเศษถ่ายทอดสดเกาะคูหาเลือกตั้งหกหกนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
แล้วอีกช่องทางหนึ่งสำหรับชาวออนไลน์นะครับ
ติดตามผลการนับคะแนนเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ได้นะครับ
ดูง่ายทั้งบนมือถือและคอมพิวเตอร์บนอุปกรณ์ทุกรูปแบบ